คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องเกี่ยวกับพวกสภาพอากาศเรื่องฟ้าฝน
เดี๋ยวให้ดูนะเหตุการณ์ฝนตกหนักลมกระโชกแรง
แล้วนึกสภาพกันศาสตร์ร้านออกใช่ไหมคะ เออ

แล้วพุ่งอะ พุ่งใส่แม่ลูกอะ เฮ้ย
เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าเอาดูซิภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ

เห็นแค่นี้ก็รู้ว่ามันหนักมากขนาดไหน
จังหวะนี้ค่ะไม่ต้องพูดถึงกันศาสตร์เลย

ภาพกล้องวงจรปิดมันอาจจะไม่ได้เห็นนะจังหวะนั้นน่ะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันศาสตร์มันอยู่ข้างนี่แหละค่ะ
โอ้ยนี่เป็นกล้องวงจรปิดตรงข้ามร้านอาหารตามสั่งนะ
จับภาพได้ตอนฝนตกหนัก
แล้วไอ้ท่อนเหล็กโครงกันศาสตร์มันหลุดออกมา
พุ่งเข้าไปในร้านเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ตอนบ่ายฝนตกเยอะไงคะที่ฉะเชิงเซา
อะริมถนนหนองครก ใช่แล้วดูสภาพสิพี่เบิร์ตร้านนี้น่ะ น้ำแข็งเอ้ย
อยู่ตรงทางเข้าวัดแปลงยาวที่แปดริ้วฉะเชิงเซานะคะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุเราเข้าไปตรวจสอบดู
พาไปดูความเสียหาย ตู้กระจกที่ใส่ของสด
ข้าวของในร้านกระจายเกลื่อนไปหมดเลย
แล้วเจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าอยู่กับลูกวัยสิบสองปี
ก็ทำอาหารตามสั่งให้กับลูกค้าอยู่ตอนนั้นน่ะ
แล้วจู่ฝนมันกระหน่ำเหมือนกับฟ้ารั่ว
ฝนเทลงมาลมแรงมากหอบผ้าใบกันแดดหน้าร้าน
ไอ้กันศาสตร์ตรงนั้นปลิวขึ้นตามแรงลม
แล้วก็โครงเหล็กผ้าใบก็ไปเฉียดพุ่งมาเลยนะ
นี่เมื่อกี้พี่เขาจับหูให้ดูใช่ไหม

พี่กับลูกชายต้องพาวิ่งหนีตาย
นี่อันนี้นี่แหละใช่ท่อนเหล็กตรงนี้

สั่นเลย
ไปหมดเลยค่ะเพราะว่า หนูมองเห็นแล้วว่า มันก้อนมันเป็นก้อนมา
แล้วทีนี้ตอนแรกหนูดันตู้ไว้ที่มันดันมันตีมันมันตีแขนหนูมันดันแขนหนูแรงหนูก็เลยก้มลงก้มลง
นิดเดียวเหล็กเนี้ยมันหัก มันหลุดไป

นึกถึงเลยครับช่วงนั้นเราได้นึกถึงเลยไหม
นึกถึงแม่อย่างเดียวหนูไม่นึกถึงอะไร มันมันเป็น วินาทีชีวิตที่แบบถ้ามันทิ่มก็คงจะทิ่มเข้าตรงเนี้ยพอดี โอ้

ฝ่ายปกครองแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นก็มาตรวจสอบความเสียหาย
บริเวณร้านในอำเภอแปลงยาวนะคะ
แล้วเดี๋ยวคงพิจารณาหาทางชดเชยให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อไปด้วยนะคะ
คือผมเตือนนิดนึงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของกันศาสตร์เรื่องของผ้าใบอะไรแบบนี้
ถ้าลมเริ่มมาลมเริ่มมาต้อง เก็บแล้ว ต้องเก็บต้องเอาลงแล้วเนี่ยนะ ปลิวแตกหมดเลย
ยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับเหตุการณ์นี้นะฮะ
ลมมันคงแรงมากจริงพวกตู้กระจกใส่ของสด

ใช่ตู้กระจกยังแตกอะ